แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมไปดูก่อนว่าไอ้พายุฝนที่มันพัดมา
หลังคาปลิวหลังคาปลิวมาแบบนี้

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้แหละคุณผู้ชมต้องไปตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศ
แล้วที่ให้ดูนี่คือที่นครศรีธรรมราช
ฝนพัดถล่มหลายพื้นที่
แล้วบ้านเช่านะของลุงวิรัติแต้มเติม
สร้างได้ปีเดียวเองอยู่ที่อำเภอปากพนังที่นครศรีธรรมราช
พริบตาเดียวคุณผู้ชมมันหลังคาเนี่ยถล่มไปกองกับพื้นเลยอะ
แล้วข้าวของในบ้านก็เปียกน้ำเสียหายหมดเลยนะ
ช่วงเมื่อวานนี้เนี่ยนะในพื้นที่อำเภอ ปากพนัง เนี่ย ภายใน บ้
ฝนตกลงมาหนักมากลมฝนกระหน่ำโอ้โหเป็นชั่วโมงดูสภาพในบ้าน
ข้าวของแตกระจายหมดบ้านเช่าอีกหลายหลายหลัง
ก็ถูกพายุพัดพังเสียหายเหมือนกันนะคะอันนี้บ้านเช่านะ
เดี๋ยวไปดูที่โรงเรียนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสภาพที่โรงเรียน
จะเป็นยังไงบ้างโอ้โห นี่ใช่ค่ะกันศาสตร์ตรงนี้มันก็ปลิวไปหมดเลย
หลังคากันศาสตร์เนี่ยนี่คือโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองปากพนังนะคะ
หลังคากันศาสตร์หน้าอาคารเรียนถูกลมพัดกระเบื้อง
หลังคาตกมาที่พื้นอาคารแตกกระจายครูนักเรียนเองเนี่ย
เรียนอยู่ก็ต้องมาหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ทีนี้นายกเทศบนตรีเทศบาลเมืองปากพนังเนี่ยนะคะนายขวัญชัยรอดมณี
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องเร่งเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะ
ครับ แล้วช่วงที่มีลมแรงแบบนี้มีคลื่นแรงแบบนี้ที่จังหวัดตรังครับคุณผู้ชมฮะ
บ้านของคุณสะสิธรเนี่ยแกปลูกอยู่ริมทะเล พอคลื่นซัดมาเนี่ย ค่ะ
คลื่นซัดมามันเข้าใต้ถุนบ้านอะ เสากลางบ้านนะคุณผู้ชมฮะ
มันลอยเลย มันลอยเหนือพื้นทรายเลยอะโอ้แล้วคนต้องมาช่วยกันขนย้ายข้าวของกัน
ที่จังหวัดตรังต้องระดมขนเข้าของช่วยพี่ศาสิธรเขา

นขึ้นหลังคาด้วยนะ ปีนเข้าไปไปรื้อกระเบื้องรื้อบ้านเท่าที่จะรื้อได้ครับ ทำอะไรอะ

กลัวว่าเดี๋ยวคลื่นซัดมามันจะหายไปทั้งหลังไง

เพราะว่าคุณสาธิธรแกก็กู้เงินธนาคารมาสร้างบ้านครับ
กู้มาได้ไม่ถึงปีหนี้ยังใช้ไม่ทันหมดเลยเนี่ยต้องลื้อออกไป
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
หมู่เกาะลิบงจัดสรรให้ชาวบ้านเนี่ยได้มาอยู่อาศัยชายฝั่งกัน
ปลูกบ้านห่างจากชายหาดสัก ยี่สิบสามสิบ เมตรครับ
แต่พอเข้าฤดูมรสุมแบบนี้ครับ
มันก็จะโดนคลื่นลมที่มันกัดซ้อจนมาถึงบ้าน
บ้านก็พังกันสิทีนี้อย่างวันก่อนเนี่ยมีบ้านโดนคลื่นซัดพังไปแล้วหลังนึงนะ
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่จัดสรรที่ดินให้ที่อยู่อาศัยเนี่ย
ต้องมาช่วยเหลือลูกบ้านหน่อยครับ
ลูกบ้านที่มาปลูกบ้านแถวนี้นะอาจจะต้องมาช่วยขนย้ายเข้าของ
จัดหาที่อยู่ชั่วคราวให้พวกเขาหน่อยฮะ ครับ
ผมเคยไปตามแนวทะเลฝั่งฝั่งอ่าวไทยนะฝั่งอ่าวไทยนี่แหละครับ ค่ะครับ
บ้านที่อยู่แนวทะเลฝั่งนี้เขาจะมีการทำแนวปะทะ กันคลื่นไว้
อย่างน้อยเพื่อลดแรงกระแทกแต่แต่มันก็ไม่ได้ทำให้พื้นที่ไม่ได้ซุดนะ
ฉะนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับเรื่องของการสร้างสิ่งปลูกสร้างในบริเวณชายทะเลนะครับ